คุณผู้ชมค่ะก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของโชคของลาบ
ของสถานที่อะไรต่างที่มีความเชื่อกันเนี่ยนะ
อยากจะให้คุณผู้ชมไปทานอะไรอร่อยก่อน
เวลาเราไปร้านอาหารที่แบบอาหารส้มตำรสแซ่บรสจัดจ้านอย่างนี้
บางทีเราก็คิดถึงแค่รสชาติของอาหารว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
แต่ถ้าเกิดว่าร้านร้านนั้นเนี่ยเขาทั้งรสชาติอร่อย
แล้วก็ลีลาของร้านของแม่ค้าของจุดขายของร้านเขาเนี่ย
โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แล้วลีลาเขาเนี่ย
แซ่บไม่แพ้กับรสชาติของอาหารเนี่ยจะเป็นยังไง

โอ้โหอย่างกับคาบาเร่โชว์อะไรแบบนี้

นี่เป็นร้านส้มตำนะคุณร้านส้มตำสวยสะบัดสากค่ะ

ตำสวยสะบัดสากเลยนะคะตั้งอยู่ที่ริมถนนสุขุมวิทย์
ฝั่งตรงข้ามโรงแรมอีสเทิร์นตำบลปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ที่นี่เนี่ยนะถือว่าเป็นร้านส้มตำธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา แน่นอน
คุณดูสิคะ มีปีกมีหางมาหมดเลยนะคะไม่ธรรมดาเนี่ยดูจากบรรยากาศในร้านครับ
อาหารก็คือเป็นอาหารส้มตำอาหารอีสานนี่แหละทั่วไปแบบนี้นะคะ
แต่ว่าพนักงานในร้านแล้วก็โชว์ของร้านเนี่ยโอ้โห เขาจัดเต็มมากเลยคุณ
โชว์นี่ก็สนุกสนานเด็กแทะไก่ไปด้วยนี่ตาค้างเลยนะ
มีโชว์ให้ดูเหมือนแบบเราไม่ต้องเข้าไปดูโชว์
จัดเต็มกันไปเลยนะคะเต็มอิ่มกันไป
กินอร่อยแล้วเนี่ยได้ดูการแสดงแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ไตล์แบบคาบาเร่แบบนี้นะน่าจะมีความสุขมากนะคุณนะ
ร้านนี้เขาเปิดให้บริการตั้งแต่สิบโมงค่ะ
ไปจนถึงสี่ทุ่มทุกวัน
เดี๋ยวไปฟังกันดูว่าร้านนี้เขามีจุดขายยังไงกันบ้าง
อยากขอบพระคุณนะคะอยากขอบพระคุณนะคะลูกค้านะคะ
คำขอบคุณนะคะคงจะไม่ไม่เพียงพอและคงไม่มากพอสำหรับฝนนะคะ
เพราะว่า ถ้าไม่มีนะคะลูกค้านะคะเราก็จะไม่มาอยู่ณจุดนี้ได้นะคะ

สวยสะบัดสากเนี่ยค่ะด้วยการที่ว่าลูกค้าที่เข้าไปทานส้มตำเนี่ย
จ่ายในราคาส้มตำปกติแต่ได้ดูโชว์ดีแบบคาบาเร่แบบลิปซิงค์แบบ
อย่างนี้ยิ่งใหญ่อลังการ ถูกต้อง เสียค่าบัตรเป็นพันๆ
เนี่ยทั้งฟินทั้งอร่อยนะคะแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมีความสุขกลับบ้านไปด้วย
นี่แหละนะตำสะบัดสาก ใช่สะบัดเบาๆนะคะปลาร้ากระเด็นใส่ตา
แต่สะบัดสะโพกได้เลยเต็มที่เต็มที่
เรียกว่าคนคนกินเนี่ยลูกค้าได้กำไรมีความสุขกันไปนะคะ